ไปที่จังหวัดนราธิวาสครับเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้น

เป็นเจ้าอาวาสวัดโคโก
ท่านทำร้ายแม่บังเกิดกล้าวอายุเจ็ดสิบสามปีจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วมีประวัติว่าท่านทำร้ายแม่มาแล้วหลายครั้ง
ล่าสุดคณะสงฆ์สั่งปลดท่านออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วนะครับ
ขณะที่อดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ก็มาบอกว่าตอนเด็กถูกแม่ทำร้ายก็เลยฝังใจ

โอ้โหบอกแล้วว่าสลดจริงฮะข่าวนี้ครับ
พระสุทัศน์อดีตเจ้าวาดวัดโคโกนะครับ
ท่านไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองนราธิวาส
หลังก่อเหตุทำร้ายแม่คือนางละเอียดนะฮะอายุเจ็ดสิบสามปี
ได้รับบาดเจ็บหัวแตกครับเย็บสี่เข็มนะครับ

ขณะที่นำอาหารไปทำบุญที่วัด
จนชาวบ้านทนพฤติกรรมของพระรูปนี้ไม่ไหวนะครับ
เพราะบอกก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว ครั้งที่สามนะฮะ
เมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละก็เอ่ยบอกร้องเรียนสื่อมวลชน
หลังจากนั้นคณะสงฆ์นะครับก็เข้าสอบสวนข้อที่จริง
แล้วสั่งปลดพระสุทัศน์ออกจากตำแหน่ง
แล้วก็ถูกตำรวจนะฮะนะครับ พาตัวท่านไปสอบสวนนะฮะ
ล่าสุดครับล่าสุดพนักงานสอบสวนสพเมืองนราธิวาสครับ
นิมนต์พระสุทัศน์มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
โดยพระสุทัศน์อ้างว่าที่ทำลงไป
เพราะว่าตอนเด็กเคยถูกแม่ทำร้ายด้วยวิธีการต่าง
ทุบท้ายทอยมั่งหยิกมั่งดึงหูมั่ง
แสดงสีหน้าเยาะเย้ยมั่งอันนี้คือคำให้การของท่านนะครับ
บางครั้งเนี่ยแม่ยังเอามีดที่วางใกล้เนี่ยนะฮะ
คือแล้วก็อาตมาเนี่ยไปโดนมีดจนกระทั่งเป็นแผล
ปกติแม่คนอื่นเนี่ยจะเข้ามาปลอบลูกแต่ท่านก็อ้างว่า
แต่แม่คนนี้ไม่ทำเช่นนั้นยังไงฮะลองฟังท่านก่อน
ถ้าเขามีคนอยู่เขาจะไม่ทำครับ
เพราะว่าถ้าเขาทำตอนเขากลัวคนอื่นเขาจะเห็น
แบบพ่อเผลอเขาก็ตีท้ายถอย
เป็นแม่แท้ของท่านไหมคะ
คงจะเป็นแม่แท้นะครับกับพี่ชาย
พี่ชายก็ถูกทำลายระบบสมองหมดแล้วจะอยู่อยู่ได้ไม่นานครับ
ถ้าไปเรียนหนังสือก็ จะกลายเป็นศูนย์หมดเลยครับ

รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ
เปิดเผยบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ
ตามขั้นตอนของพรบคณะสงฆ์แล้วก็กฎของเถระสมาคมนะครับ
ซึ่งจากกรณีของพระสุทัศน์นะฮะยังไม่เข้าหลักเกณฑ์
ที่จะผิดถึงขั้นปราชิกและอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดโดยจะยึดตามมติของคณะสงฆ์เป็นหลักครับ